ที่อำเภอเมืองลำปางตำรวจเป็นตำรวจยาเสพติด
ไปไล่จับเอเย่นค้ายาบ้าในพื้นที่
เขารู้จักกันในชื่อของเอบ้านไร่

เป็นกำแพงที่สูงมากค่ะสองเมตร

ไปดิหยุดนะมาหยุดนะ แล้ว
ล่มเต่านี่พอดีล่ะ ครับ

แล้วครับ นั่งครับพี่ครับนั่งฮะ ใจเย็น

ไม่ใช่หรอ ผมต้องยิงคน

เขาปีนขึ้นไปแบบรวดเร็วมากอะค่ะ
แล้วกระโดดลงจากกำแพงแบบนี้ค่ะ

ชื่อว่านายอรุณศักดิ์ฟูทองอายุสี่สิบปีแล้วนะคะ

เป็นตำรวจชุดปรับปรามยาเสพติดภูทรจังหวัดลำปางค่ะ
คือตอนแรกตำรวจไปเคาะประตูบ้านก่อนนะคะ

เอสบโอกาสค่ะเปิดประตูหลังบ้าน

มีกางเกงกีฬาขาสั้นตัวเดียวสีน้ำเงินเมื่อสักครู่นี้นะคะ
วิ่งไปเลยรองเท้าก็ไม่ได้ใส่
วิ่งพลวดเลยกระโดดปีนข้ามรั้วปูนความสูงสองเมตร

ไปที่ถนนริมทุ่งนาท้ายหมู่บ้านต่อ
ตำรวจค่ะกระโดดข้ามรั้วไปเหมือนกัน

ในที่สุดเอบ้านไร่หมดแรง
ล้มตัวลงนอนข้างลำเหมืองส่งน้ำ

แล้วก็ยอมให้ควบคุมตัวแต่โดยดี
แต่นอกจากเอจะเหนื่อยแล้ว
ตำรวจก็เหนื่อยเช่นเดียวกันนะคะ
เมื่อนำเอไปตรวจค้นในห้องนอน
พบยาบ้าหกสิบเจ็ดเม็ดและอุปกรณ์การเสพ
มีโทรศัพท์มือถืออีกสามเครื่อง
เบื้องต้นเอรับสารภาพ

ไม่ทราบชื่อและนามสกุลถุงละ สี่พันห้าร้อย บาท
ในหนึ่งถุงก็จะมีสองร้อยเมตรนะคะ
เคยซื้อขายกันแบบนี้ประมาณสี่ถึงห้าครั้ง
เจ้าหน้าที่แจ้งข้อกล่าวหาว่ามียาเสพติด
โทษประเภทที่หนึ่งยาบ้าไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย

ส่งพนักงานสอบสวนสพเขลังนครดำเนินคดีค่ะ